เมื่อวานเราพูดโอเคล่ะเราเข้าใจว่าไปงานศพงานแต่งใส่ซองไม่ได้
แต่งานศพประเพณีของเรามาตั้งแต่พ่อตั้งแต่แม่ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเนี่ย
มันจะต้องมีพวงหลีดหลังพวงหลีดรู้สึกว่าก็จะเปลี่ยนเป็นพัดลมเอ่ย
สรุปวันนี้กรกตเขาบอกว่าอย่างนี้
ผู้สมัครเนี่ยทั้งทุกคนให้ส่งได้เป็นดอกไม้อย่างเดียว
เพราะว่าดอกไม้สดจะได้บุญกว่า

อันนี้ก็ถือว่าดีนะเด็กก็ได้เด็กที่แบบ

อะตอนนั้นน่ะงานศพญาติตัวเองได้จักรยานอะ

แต่ละแต่ละจังหวัดแต่ละภาค
เขาก็จะมีประเพณีงานของเขาถูกต้องไหมคะ

พญาหนงพญานาคอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป
แต่สิ่งหนึ่งที่มันมีคนตายกันทุกวัน

สามารถเข้าร่วมพิธีนามตามประเพณี

แต่กรณีไปร่วมงานศพเนี่ย

เนื่องจากกรกตมองว่าหนึ่ง
ไม้สดเนี่ยเป็นการคารวะศพ

จักรยานของใช้ต่าง
หรือทุกวันนี้เขาทำพวงหลีดเป็นเครื่องเขียนเห็นไหมลูก

ไม่ได้เพราะถือว่าเป็นสิ่งของ

แล้วดอกไม้การให้พวงหลีด
ที่เป็นดอกไม้สดจะได้บุญมากกว่า

งงคำว่าได้บุญมากกว่าแค่นั้นเอง

ถ้าให้ดอกไม้มันได้บุญหน้าอะไรอย่างนี้มีไหมคะ ไม่อะ

เขาบอกว่ามันไม่มันเพื่อจะแบบว่า
มันมันสุ่มเสี่ยงมันสุ่มเสี่ยง
ไม่ควรทำแล้วก็ไม่ควรใช้

ถ้าสมมุติอะอย่างสอสอคนนี้รวยก็
ให้จักรยานให้พัดห่มอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องยอมแลก
ถ้าคุณอยากจะลงเล่นการเมืองอย่างนี้ไหมคะ

คิดตละสละตะอีกด้านหนึ่ง

คำว่าดอกไม้ได้บุญมากกว่า

ทุกวันนี้งานศพมันไม่ได้อยู่นานแล้วนะ
ก็สิ่งของเขาก็ตีว่าเป็นทรัพย์สินไงแม่
ก็คือถ้าเป็นดอกไม้ก็คือคงไม่มีใครเอาไปทำอะไรต่อแล้วล่ะมั้ง

โฟมล่ะลูกโฟมล่ะโฟมล่ะโฟมล่ะโฟมล่ะ

ใช่ไงโฟมลดโลกร้อนไหนเดี๋ยวมันจะช่วยลดโลกร้อน

ที่เขาพยายามปรับปรับพวงหลีดให้เป็นอย่างอื่นอะ
ก็คือว่าเพื่อลดโลกร้อนเพื่อลดการใช้โฟม
ไม่ว่าทุกวันนี้ไม่เห็นมีใครใช้กาบกล้วยมาทำพวงหลีดนี่

ถูกไหมล่ะใครจะไปนั่งตัดต้นกล้วยมาทำพวงหลีด อืม
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่ม